หลังจากที่มีกระแสชาวกัมพูชาออกมาคัดค้านไทย
ล่าสุดนายกรัฐมนตรียืนยันว่าการขึ้นทะเบียนโขนเป็นมรดกโลก
ถือว่าเป็นวัฒนธรรมร่วมซึ่งไม่ได้กำหนดให้ขึ้นได้เพียงประเทศเดียว

ความสัมพันธ์อันดีระหว่างไทยกับกัมพูชา
ติดตามเรื่องนี้จากรายงานครับ
กลายเป็นกระแสในโลกออนไลน์ของชาวกัมพูชา
ที่มีการแชร์ภาพพร้อมระบุข้อความ
เป็นของกัมพูชาไม่ใช่ของไทย
หลังจากมีข่าวว่ากรมส่งเสริมวัฒนธรรมกระทรวงวัฒนธรรม
เตรียมเสนอนาตสินโขนขึ้นทะเบียนเป็นบัญชีมรดก
ภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมโลกขององค์การยูเนสโก
นายวีระโรจน์พจนรัตน์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรม
ระบุว่าการขึ้นทะเบียนโขนไม่ได้กำหนดต้องเป็นหนึ่งเดียว
ซึ่งปกติการขึ้นทะเบียนนั้นจะมีสองประเภท
คือแบบที่อยู่ในประเทศและแบบภูมิปัญญา
ที่หลายประเทศมีคล้ายกันเช่นการเต้นแทงโก้
มีการขึ้นทะเบียนทั้งของประเทศอุรุกวัย เปรู และประเทศอาร์เจนตินา
หรืออย่างกิมจิทางเกาหลีใต้ก็ขึ้นก่อน
และสองปีต่อมาเกาหลีเหนือก็ขอขึ้นตาม
กรณีไทยสามารถขึ้นทะเบียนโขนเป็นมรดกโลก
ภายหลังที่กัมพูชายื่นไปแล้วก็ได้เช่นกัน
เพราะไทยยังไม่ได้เป็นภาคียูเดสโก
ซึ่งคาดว่าไทยจะยื่นให้พิจารณาได้ในวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม
ว่าเรื่องการนำเข้าสู่บัญชีระดับโลกเนี่ย
ไม่ได้มีข้อกำหนดว่าจะขึ้นได้เพียงประเทศเดียว
เพราะว่าวัฒนธรรมที่เป็นภูมิปัญญามันมีความหลากหลาย
แล้วก็อย่างเรื่องโขนเนี่ยก็ไม่ได้มีประเทศไทยประเทศเดียว

มันก็มีทั้งลาวเมียนมาร์อินโดนีเซียอินเดียซึ่งเป็นต้นฉบับ
แล้วก็ที่ผ่านมาเนี่ยการเข้าสู่บัญชีระดับโลกเนี่ย
ก็เคยมีการขึ้นทะเบียนหลายประเทศในหนึ่งเรื่อง
ก่อนหน้านี้ประเทศกัมพูชาเคยขึ้นทะเบียนหนังใหญ่
เป็นมรดกทางวัฒนธรรมประจำชาติ
ไทยและอินโดนีเซียก็สามารถดำเนินการได้เช่นกัน
ขึ้นอยู่ว่าไทยจะพิจารณาเรื่องใดมาขอขึ้นทะเบียนก่อน
ซึ่งโขนไม่ได้มีเฉพาะในกัมพูชา
แต่ยังมีในลาวเมียนมาร์ไทยอินเดียและอินโดนีเซีย
คิดว่าเรื่องนี้ไม่น่าจะมีปัญหาอะไร
โดยขณะที่กระทรวงเตรียมดำเนินการขอขึ้นทะเบียนเรื่องโขน
อาหารไทย มวยไทย และรำโนรา ตามลำดับ
ด้านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี

ขึ้นทะเบียนโขนเป็นมรดกโลก
ระบุไม่กระทบความสัมพันธ์กับไทย
เพราะถือว่าโขนเป็นวัฒนธรรมร่วมเพียงแต่ประเทศไทย
อยู่ระหว่างกระทรวงการต่างประเทศ

ภูมิปัญญาทางวัฒนธรรม องค์การยูเนสโก
เอางี้เอางี้คุณอย่าไปขยายความขัดแย้งอีก

สิ่งสำคัญที่ท่านต้องเข้าใจตามผมก็คือว่า
เราไม่ได้สมัครสมาชิกอันนี้เลย

เมื่อท่านไปสมัครท่านก็ไปจดทะเบียนเขาไม่ได้
แต่อีกประเทศหนึ่งเขาจดทะเบียนไปแล้ว
ถามใครอะใครเป็นคนต้องสมัครอะ

ไม่ได้หมายความว่าเป็นของใครคนใดคนหนึ่ง
ก็จดทะเบียนของทุกประเทศที่มีนั่นแหละ

รัฐบาลไม่ให้ความใจในเรื่องนี้เท่าไหร่หรอก
นอกจากนี้หม่อมหลวงปนัดดาดิสกุล
รัฐมนตรีว่าการประจำสำนักนายกรัฐมนตรี

สำนักงานส่งเสริมเอกลักษณ์ของชาติ

กล่าวว่าเอกลักษณ์ของแต่ละประเทศ

และอาจมีความแตกต่างอยู่บ้าง

และเพื่อสร้างความเข้าใจที่ถูกต้อง
ไม่ให้เกิดความเข้าใจผิดระหว่างประชาชน

โดยกระทรวงต่างประเทศจะเข้ามาประสาน
ใช้ช่องทางการทูตสร้างความเข้าใจต่อไป